คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวกันนี้หน่อยนะฮะ
โอ้โหผู้หญิงคนนี้ช้ำใจมาก

เก้าอี้ข้างไม่ใช่ว่างแบบนี้นะต้องเป็นเจ้าบ่าวนะ
ถูกต้องค่ะยืนรับแขกถ่ายรูปกับแก๊กดอปหน้างาน

แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ภาพบรรยากาศการจัดงานมงคลสมรสเนี่ย

หลายคนก็สงสารนะเถอะ

แล้วเจ้าสาวยังต้องฝืนรับแขกอยู่
ยังต้องฝืนรับแขกตลอดงานนะคุณ

ลองนึกนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นเจ้าสาว

อุบัติเหตุแล้วมันไม่ได้เลยค่ะ
แล้วงานแต่งงานที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี่ยนะ

คุณผู้ชายเป็นคนจัดการทั้งหมดนะคะ
แต่เจ้าบ่าวหายตัวไปตีสองก่อนจะถึงวันงานนี่แหละ
ส่วนเงินเป็นเงินของฝ่ายผู้หญิงนะ

เจ้าสาวเนี่ยเธออายุสี่สิบกว่าปี

คบกับทางว่าที่เจ้าเบ่าคนนี้
เขาเป็นทหารยศจ่าสิบเอก
คบกันตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วค่ะปีหกสี่
ก็ถึงตอนนี้ก็ห้าเดือนอะเนาะทีนี้ฝ่ายชายนิสัยดี

คนที่เอ่ยปากอยากแต่งงานนี่คือฝ่ายชายนะคะ
แล้วตัวเธอเองฝ่ายหญิงเธอเคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งไง

คราวนี้ขอเป็นงานเล็กได้ไหม

งานแต่งงานของเรานะคุณต้องจัดแบบใหญ่โต
ต้องจัดแบบให้สมศักดิ์ศรีจัดให้สมเกียร์

แต่คราวนี้ฝ่ายหญิงอายเลยค่ะณตอนนี้คือหลังจากที่ทั้งคู่ตกลงนะว่าจะแต่งงานกัน
ฝ่ายชายก็มาคุยกับครอบครัวของฝ่ายหญิง
แล้วถามว่ามาคุยก็ต้องเห็นหน้าพ่อแม่ฝ่ายชายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าทางผู้ใหญ่ฝ่ายชายไม่มา
เขาบอกแบบนี้ว่าแม่ผมป่วย
เสร็จแล้วปั๊บพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็เลยอะไม่เป็นไร
มีแต่ผู้ชายคนเดียวก็เรียกสินสอดสองแสนเป็นเงินสด
ทองเนี่ยขอสามบาทฝ่ายชายไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะ

คือฝ่ายชายนะยืนยันกับพ่อแม่ฝ่ายหญิงบอกผมพร้อมฮะ
เดี๋ยวผมเอา เงินมาให้ทันทีครับสินสอด เนี่ยผมเตรียมทันครับ ใช่ ใช่
แค่ขอเลิกงามยามดีมาแค่นั้นพอครับ
ใช่ค่ะทีแรกเรื่องงามยามดีของเขาคือ ยี่สิบห้า มีนาคมนะ
แต่ช่วงนั้นสถานการณ์โควิดมันยังแรงอยู่ไง
ก็เลยเลื่อนมาเลื่อนมาจัดวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมาแล้ว

ฝ่ายชายเขาเป็นคนจัดการนะว่าจะให้มีดอกไม้ประดับตกแต่งอะไรยังไง
อาจจะเชิญแขกเรือเท่าไหร่ยังไงทีนี้พอมาถึงวันคืนของวันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ
ตอนตีสองน่ะฝ่ายชายน่ะเขาเก็บกระเป๋าแล้วก็บอกกับผู้หญิงบอกว่า
นี่เดี๋ยวผมต้องไปนอนกับแม่นะญาติญาติกับแม่เนี่ยจองรีสอร์ทไว้ใกล้ๆ เดี๋ยวผมขอไปดูแลแม่หน่อย อ่าฮะ
นั่นแหละน่าจะเป็นจังหวะหนี จังหวะอ้างฮะ อ้างแล้วก็หนีจากงานแต่งเลย ใช่ อืม
ใช่ค่ะแล้วตัวฝ่ายหญิงเองไม่ได้เอะใจนะแล้วแถมยังยังให้เงินสองหมื่นเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างงานอีกด้วยอะค่ะครับ
ทีนี้พอมาถึงตอนเช้า ฝ่ายหญิงตื่นมาโทรไปถามเจ้าบ่าวสิคะว่าเธอเธอเธอมาหรือยัง
ใกล้จะเริ่มพิธีสงฆ์แล้วฝ่ายชายอ้างว่ามีปากเสียงทะเลาะกับแม่เรื่องเงินสินสอด
ส่วนฝ่ายหญิงก็บอกว่างั้นเธอไปเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวฉันขอทำผมก่อน
เพราะว่าตอนนี้ต้องทำผมแต่งหน้าช่างมาแล้วแต่เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ
สักหกโมงเช้าใกล้จะเริ่มงานนะ ก็ยังนัดกันอยู่เลย
เดี๋ยวจะรีบไปให้ทันเข้าพิธีนะแต่หลังจากนั้นน่ะโทรไปติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ครับ
ซึ่งโอ้โหฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยนะพยายามโทรโทร
โทรเอ้าทำไมติดต่อไม่ได้ก็เลยคิดเลยว่าเจ้าบ่าวคงจะหนีไปแล้วแน่
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยดูสิมองซ้ายมองขวางาน
ทุกอย่างเตรียมเอาไว้หมดแล้วต้องกลั้นใจคุณทำพิธีสงฆ์คนเดียวอะ
แล้วเธอต้องยืนรับแขกอยู่คนเดียวคือให้งานมันจบไป
โอ๊ยคุณไม่รู้ว่าหัวใจของเธอตอนนั้นเนี่ย
เธอจะรู้สึกยังไงแต่เชื่อมั่นว่าเจ็บปวดมากนะคะ
ข้างนอกอาจจะดูแข็งแกร่งนะแต่ข้างในนะโอ้โหช้ำสุดแล้วนะฮะ
เมื่อกี้คุณเห็นญาติญาติหรือว่าเพื่อนที่เขามาร่วมงานไหม
เพื่อนที่มาร่วมงานแล้วก็ทางเจ้าสาวต้องยืนด้วย
เพื่อนก็ไม่ค่อยกล้ายิ้มมากอะคุณมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
โอ้โหเพื่อนก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันได้แต่ปลอบใจนะ

ทีนี้พอหลังจากวันงานผ่านมา สามสี่ วัน
ถามว่าฝ่ายชายติดต่อมาไหมไม่ติดต่อมาเลย ไม่บอกเลยไม่อธิบายอะไรเลยเธอก็เลยเอาภาพหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะ ครับ
แจ้งความที่สพนาดีแล้วจะให้ฝ่ายชายรับผิดชอบค่าจัดงาน
เพราะว่าเธอควักกระเป๋าจ่ายไปนี่สามแสนกว่าบาทนะคะ แต่อยากให้แกมารับผิดชอบ เรื่องค่าใช้จ่ายที่แกแบบเป็นคนตัวตั้งตัวตีแบบอยากจ่ายนั่นจ่ายนี่ค่ะ มันเสียความรู้สึกแล้วค่ะแบบความความไม่ไว้ใจเขาอะ ไม่มีแล้ว เรื่อง ที่เขาว่าเขาเป็นทหารเนี่ยครับเราเคยเห็นเขาแต่งชุดทหารสักครั้ง ไม่เคยค่ะเห็นแต่แกพูดให้ญาติหนูฟังพูดกับหนู
กลุ่มกลุ่มบ้านหนู อบเนี่ยจากการตรวจสอบก็ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าผู้ชายอะที่เขาบอกว่าเขาเป็นทหาร เขาไม่ได้เป็นทหารตามที่กล่าวอ้างนะ ใช่ค่ะ แล้วเขาอะก็ไม่ได้โสดเขามีเมียมีครอบครัวอยู่แล้ว ทีนี้ต้องออกหมายเรียกเลยค่ะ จะต้องให้มาไกล่เกลี่ยให้มาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะ เออ หลอกใช่ไหม อ่า ครับ ใช่ เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ไปถึงบ้าน
พ่อแม่ฝ่ายหญิงด้วยนะพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็ให้สัมภาษณ์ด้วยความช้ำใจเหมือนกัน
บอกว่าจริงเห็นลูกสาวเนี่ยรักกับฝ่ายชายดีนะฮะ

ตอนมาขอพ่อแม่ของฝ่ายชายไม่ได้มาด้วย

แต่ทีนี้ครับฝ่ายชายนั้นเขาก็บอกว่าพ่อแม่ติดธุระ
โอเคงั้นไม่เป็นไรเห็นรักกัน
ก็เลยหาเลิกหายามแล้วก็ขอค่าสินสอดอะไรให้นะฮะ
โดยฝ่ายหญิงเนี่ยทางพ่อแม่เนี่ย
เป็นคนเตรียมเงินในการจัดงานไว้ก่อนคุณ
หมดกันไปกี่แสนคุณสามแสน

สั่งนู่นสั่งนี่มาเตรียมงานแบบนี้นะฮะ
จัดพื้นที่จัดอีเวนต์อะไรแบบนี้นะครับ
แต่ปรากฏพอวันเกิดเหตุพอวันจะแต่งนะ
ฝ่ายชายหนีงานแต่งไปซะงั้นนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับทางหลานของฝ่ายหญิง

หลานชายบอกว่าสนิทกับน้าคนนี้มาก
กับน้าสาวมากไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอดนะฮะ
ที่ผ่านมาผมก็เห็นนะทางฝ่ายผู้ชายเขาก็ดูดีนะคุณนะ
เขาก็ดูดีบุคลิกดีพูดจาเนี่ยดีนะฮะ
แล้วก็เห็นรักกับน้าสาวของผมเป็นอย่างดี
แต่หลังเกิดเหตุแล้วนะฮะมีการเข้าแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าเออไม่รู้จะข้อหาอะไรดี
งั้นลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนละกัน
พวกผมก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
และถามว่าติดต่อทางฝ่ายชายที่หนีงานแต่งได้ไหม
สรุปว่าติดต่อได้นะคุณนะ

ทางนู้นบอกโอเคเดี๋ยวจะเข้ามาเคลียร์
ไม่รู้ว่าต้องเคลียร์ใจหรือเคลียร์เงินนะฮะ
แต่ว่าฝ่ายทางเจ้าสาวเขาก็ไม่อยากให้เคลียร์ใจแล้ว

เพราะไม่รู้ว่าโอ้โหขนาดงานใหญ่แบบนี้ยังมาหลอกกันได้
และถ้าในอนาคตชีวิตคู่จะเป็นยังไง

แต่เรื่องตังค์ที่ฉันจ่ายไปก่อนเนี่ยสามแสนตรงนี้

ทีนี้ก็เลยให้ฝ่ายชายส่งบัตรประชาชนมาไว้เป็นหลักฐานหน่อย
ฝ่ายชายส่งบัตรประชาชนมานะคุณนะ
คาดว่าน่าจะเป็นบัตรประชาชนปลอม
เพราะว่าทางตำรวจเอาไปเสิร์ชหาชื่อว่าเป็นทหารพรานเป็นอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่เจอ ไม่เจอนะฮะไม่เจอชื่อในนั้นนะครับ
สุดท้ายทางฝ่ายของผู้หญิงเนี่ยรอนะรอที่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะเข้ามาเคลียร์นะครับ
เพราะไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องเป็นราวทางคดี
เพราะว่าทางฝ่ายผู้หญิงเขาก็พยายามที่จะหาทาง
ในการที่จะฟ้องร้องให้ได้เหมือนกัน
ที่บอกว่าส่งบัตรประชาชนให้แล้วถ้าเกิดเป็นบัตรปลอมอีก
อันนี้ก็มีความผิดด้วยนะส่วนนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
คือเป็นค่าใช้จ่ายต่างที่เธอจดเอาไว้ทั้งหมดเลย

ใช่โต๊ะจีนเท่าไหร่ค่าดอกไม้เท่าไรตกแต่งเท่าไร

ส่วนฝ่ายชายที่เขาบอกว่าเขาเป็นกาดของนักการเมือง
คือทางหลานของฝ่ายหญิงก็บอกเออแต่ก่อนเคยไปงานนะ
ก็เห็นผู้ชายคนนี้เหมือนกันเหมือนเดินตามนักการเมืองเขาเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วถ้าหนีงานแต่งแบบนี้นะ
ความรู้สึกของน้าสาวของผมตอนนี้ก็น้าก็ซึมอยู่
วันแรกน้ำตาเนี่ยโอ้โหแตกเลยนะ
แกไม่ไหวในวันแรกงานแต่งพอหลังจากที่รับแขกเรือเสร็จแล้ว
น้ำตาแตกเลยแต่ว่าแกก็เข้มแข็งนะ
ดำเนินงานต่อไปได้นะฮะเพราะแขกก็มามากแล้ว
โต๊ะจีนสั่งไปแล้วก็ต้องนั่งกินกันทั้งน้ำตาแบบนั้นนะครับ
โอ้แสงความเสียใจด้วยนะคุณ

เป็นคุณหัวอกผู้หญิงคุณจะเอาไว้อยู่ไหม

นั่นน่ะสิดิฉันเชื่อว่าผู้หญิงคงรู้สึกเหมือนกัน
ถ้าเกิดได้ดูข่าวนี้มันช้ำใจมากนะ
อยากรู้เหตุผลของฝ่ายชายด้วยว่าเหตุผลจริงคืออะไร
เราพร้อมให้พื้นที่คุณนะในการพูดนะฮะ
ต้องรอติดตามข่าวนี้นะแหมคบหาดูใจกันมา
ธันวาไปปีที่แล้วจะบอกว่าสั้น